จากทีมชาติก็มีสโมสรที่ต้องให้กำลังใจกันต่อ
แข่งขันก็คาบเกี่ยวกันดูสโมสรก่อนแล้วทีมชาติก็ต่อเนื่องกันเลยนะ
การลงเล่นหลายคนที่เจ็บไปนานก็มีโอกาสลงเล่นในเกมก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ
ไปยิงประตูได้ด้วยนะครับในเกมแรกที่เอาชนะทางซันน่ามาได้
อีกหนึ่งคนนะครับที่ลงเล่นในเกมที่แล้วก็คือทาง อดิศรพรมรัก
ได้เหมือนกันนะครับนัดนี้ก็ยังต้องเช็คเรื่องของสภาพอาการบาดเจ็บ
ไม่สมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าเจ็บมาตั้งแต่ช่วงปลายซีซั่นบริเวณขาซ้าย

โอ้โหช่วงนี้เนี่ยเมืองทองต้องปรับทีมพอสมควรนะ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยตำแหน่งกองหน้าที่เราจะได้เห็นในในเกมที่สองเนี่ย
ผมเชื่อว่าธีรสินเนี่ยจะลงตัวจริงสำรองเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับคนใหม่ที่จะมาแทน
แล้วก็คนที่อยู่ต่อจะเล่นกับคนใหม่ยังไงเนี่ย
คือธีรสินจะลงเต็มร้อยเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ต้องคิดใหม่แล้ว
ใช่แล้วก็กรณีของธีรทรที่มีข่าวว่าทีมอย่างวิเซอร์โกเบสนใจอีก
ถ้าเกิดว่าจะลงเล่นเต็มเกมแล้วถ้าเกิดธีรทรไปล่ะ
ย้ำกันถึงเรื่องของโปรแกรมกันหน่อยแล้วกันนะครับ
กับการแข่งขันในวันเสาร์นี้ติดตามกันได้นะครับ
บอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิป สองพันสิบเจ็ด ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ให้ชมเกมรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองระหว่างเมืองทองพบกับสนาขันวาจากเวียดนาม
แข่งขันที่สนามสุพัชลาศัยในวันเสาร์ที่ หก มกราคม
เริ่มเข้าสัญญาณเนี่ยย้ำกันหน่อย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แต่เกมจะเริ่มคิกออฟในเวลา สิบเก้า นาฬิกาย้ำเรื่องของสกอร์แล้วกัน
เมืองทองบุกไปชนะมาก่อน สามต่อหนึ่ง นะครับ